มาดูเรื่องของที่เกี่ยวกับตำรวจกันหน่อยนะคะ
ก็คือตำรวจนครบานสามมีการนำบุคคลในครอบครัวของตำรวจ
ซึ่งก็เป็นแนวทางในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับครอบครัวของตำรวจ
ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงครอบครัวของตำรวจว่า
ทำอะไรได้รับอภิษฎอะไรหรือเปล่านะคะ
นี่เป็นการที่พลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
และพลตำรวจตรีชัยพรพาณิชย์อัตรา
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสามค่ะ

แล้วก็นำมาที่โต๊ะตรวจสารเสพติด
ก่อนที่จะหยดปัสสาวะของตัวเองลงในแผ่นทดลองแผ่นทดสอบนะคะ
ผลออกมาปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดนะคะ
ทดสอบตรวจสารเสพติดดังกล่าว
เป็นหนึ่งในโครงการครอบครัวสีขาวของบกนสาม
ภายใต้แนวคิดพัฒนาใครเขาพัฒนาตัวเราก่อน

ต้องการมุ่งเน้นขจัดปัญหายาเสพติด
ซึ่งจะให้บุคคลในครอบครัวของข้าราชการตำรวจเข้ารับตรวจปัสสาวะทุกคนนะคะ
ขณะเดียวกันยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่น
แล้วก็ภาพลักษณ์ที่ดีให้กับข้าราชการตำรวจว่า
ไม่มีข้าราชการตำรวจและครอบครัวเกี่ยวข้อง
หรือว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ไม่ให้ใครมาว่าได้ว่าลูกตำรวจแล้วไงนะคะ
ทั้งนี้โครงการดังกล่าวของสนมีนบุรีถือว่าเป็นสอนอนำร่องเลยนะคะ
สำหรับโครงการนี้ของกอง บัญชาการตำรวจนครบาล
ถือว่าจะเป็นตัวอย่างให้กับสนอื่นๆนำไปปฏิบัติตามต่อไปค่ะ